คุณผู้ชมยังจำผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
โสสิโสสินายกุศลศรีอารยะ
ค่ะหรือว่าศรีอารยวงศาที่เขาตั้งตัวเป็นศาสดาองค์พระศรีอารยเมตรัยนะคะ
แล้วก็แบบเขาบอกมาบอกว่ามาเพื่อจะกรอบกู้โลกอะไรประมาณนี้
หายไปพักใหญ่เลยล่าสุดมาอีกแล้วนะคะ
มาจัดงานบุญมาแจกผ้าป่า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดูแลท่าไม่ดีก็เลยลงไปตรวจสอบนะคะ อันนี้เป็นการพิพากษากรรมเพราะเรามาแล้วนี่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงโลก
เพราะว่าอะไรคนบาปมันก้าวคนบาปมันเยอะ อย่างอย่างถ้าคุณพ่อเข้ามามาจากสุโขทัยก็ต้องแจ้งผมผมก็จะให้อสมออกมา เผื่อจะได้เผื่อจะร่วมทำบุญกันสักร้อย อันนี้เป็นภาพที่ตำรวจฝ่ายปกครองตัดไฟแต่ต้นลมนะคะ
เข้าไปพูดคุยเพราะว่าลูกศิษย์มาจากหลายพื้นที่

เพื่อจะดูตามมาตรการโควิดสิบเก้านะคะ
หลายคนจำหน้าได้นะคะพอเห็นหน้าเนี่ย
นายกุศลศรีอารยะหรือว่าศรีอารยะวงศา
ที่เขาตั้งตัวเป็นศาสดาองค์พระศรีอรยาเมตรัยค่ะ
ล่าสุดนี่กลับมาอีกแล้วที่สวนธรรมชาวศรีวิไล
จังหวัดหนองบัวลำพู เขามาจัดงานผ้าป่า คราวนี้จัด จัดการกับ
แต่มาคราวนี้จะจัดการกับโรคระบาด
ที่กำลังระบาดใหม่หลังโควิดคลี่คลายไปนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดโรคร้ายคล้ายฝีดาด
ซึ่งตัวเขามีวิธีการรับมือเอาไว้แล้ว

งานนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
บอกว่าก่อนจะไปกับโรคใหม่เนี่ย
ขอให้โควิดในคลี่คลายไปก่อนนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งว่าหากจะมาจัดกรรม
ที่มีการรวมตัวกันเกินห้าสิบคนเนี่ย

ทุกคนที่มารวมตัวกันเนี่ยต้องแสดงหลักฐานนะ
ว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะ
ไม่อย่างนั้นต้องไปกักตัวก่อน

แต่นายกุศลศรีอารยะบอกว่าแจ้งกำนันไปแล้ว
แต่กำนันบอกให้แจ้งอำเภอโดยตรง
พอไปอำเภอก็บอกว่านายอำเภอไม่อยู่

ตัวเขาจะจัดผ้าป่าเล็กที่สวนธรรมชาวศรีวิลัย
มีลูกศิษย์แค่สิบถึงยี่สิบคนเท่านั้นค่ะ

นายกุศลศรีอารยะฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง

การป้องกันโควิดง่ายนิดเดียว
แค่ดื่มน้ำขิงต้มกระชาย
หากติดก็กินฟ้าทลายโจร

บังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีน

ที่สำคัญคนที่ฉีดแล้วจะเจ็บป่วยภายใน สามถึงเจ็ด ปีค่ะ

ฉีดไปกับคนที่ฉีดนะนะภายในสามปีร่างกายจะทรุดโทรม

เราก็เตือนบอกว่าแค่ให้ ต้มน้ำขิงกินกระชายต้มกระชายกิน
ถ้ามีอาการก็เอาฟ้าทลายโจรกินสี่เม็ดสี่เวลา

ถ้าประชาชนเรามีแต่โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ตายหมดเลย

ย้ำก่อนนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

ก็ต้องทำตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัดนะคะ

จะยังมีการจัดกิจกรรมผ้าป่าขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรค่ะ